สวัสดีครับ ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับเอกชัยคอยเพิ่มเติมเรื่องของข้อมูลนะครับ
คู่แรกของแกนถ่ายทอดสดพี่ชัยเป็นสงครามมวยเข่านะครับ
คู่นี้ไม่เคยเจอกันมานะครับแต่ว่ามุมแดงเนี่ยได้เรื่องของความพลิ้วกว่าหน่อย
ขณะที่น้ำเงินได้ท่าทรหดแล้วคุณว่าใครจะเป็นผู้ชนะมวยคู่นี้ต้องติดตามนะครับ
ก่อนอื่นไปดู วี ที อาร์ ฝ่ายแดงเข่าเลี่ย
ทองเมืองยะโม บูแทงแรงดุดัน เขาคือกริชทองคำเล็ก โรงเรียนกีฬา
โคราช บุกอัดกับฝ่ายน้ำเงิน นักชกคุณธรรมกำแพงสูง ปักหลักดวลหมัดปิดเกม เขาคือยอดขุนทัพสกสุไหงยิม ครับมวยคู่แรกของเรานะครับ เปิดหัววันนี้ครับ
ฝ่ายแดงกิจทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราช
ชื่ออนุภาพเทียวประสงค์อายุสิบเจ็ดปี
ครับ เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
กมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนฤทธิชัยสิทธิ์สารวัตรเสือ

ส่วนฝ่ายน้ำเงิน ยอดขุนทัพสกสุงัยยิม
ชื่อเจษดาจันดีอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว หกสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด ครั้ง
แพ้ สิบเจ็ด ครั้งและเสมอ สอง ครั้งครับ
มุมแดง ครับ ฟอร์มข้างหลัง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน เจนลบซูจีบะหมี่เกี๊ยว

มุมแดงมีพี่โชคชัยเลยครับตัวแทนของอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักษัตริย์ครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่พิจิตรสารยามาเองเลยครับ

มาช้าอย่างดีกว่าไม่มานะครับศึกยอดมวยไทยรัฐถ่ายทอดสดครบสี่คู่ครับ
ไปบนเวทีเลยท่านผู้ชมครับให้คะแนนสามคน
สุวิทย์กาลีชิต ชัยยุทธขำนเลศแล้วก็ธนดลอยู่เบิก
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับชุมพลอินไตยศ

กริบทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคล่าหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
ยอดขุนทัพสกสุไงยิม สิบหก ปีจากนครปฐม
นี่ครับรอกันยาวนานแต่ความมันความสนุกยังเหมือนเดิม
พอไหว้ครูเสร็จปุ๊บแฟนมวยนี่ยืนเลย

มากันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะเพราะว่าช่วงเช้าก็รอกันยาวนานเหมือนกัน
ตอนนี้ว่ายอดมวยไทยรัฐของเราก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตาม
ชมกันจนครบสี่คู่นะครับคุณผู้ชม
กับมวยคู่แรกวันนี้เสียช่วงนิดนึง
กฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราช
ฝีมือมวยจัดจ้านนะครับฝ่ายแดงโอ้โหเจอแข้งซ้ายเห็นไหม
ยอดขุนทัพนี่พื้นเพนี่เป็นมวยเข่าโดยตรงนะประเภทพวกเกาะติดคิดตัง
เข่าในดีทั้งคู่นะ น้ำเงินอาจจะลอยกว่านิดนึง
แต่ว่ามาแลกเข่าอาจจะลำบากนะเพราะอาชีพของน้ำเงินคือเข่าใน
เข่าอาชีพอยู่แล้ว ยอดขุนทัพ ได้เปรียบยอดขุนทัพชื่อน่ากลัวนะ
ยอดขุนทัพสกสุไหยิม หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับคุณผู้ชม
ดูกันยาวๆครับ พี่ปะคือแสดงความยินดีกับศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะวันนี้
สองหลักสองรางวัลใหญ่เลยนะ ชมรมสื่อสร้างสรรค์ด้วยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยด้วยนะ นี่
มวยตรงนี้มันแต่ละวันแต่ละนัดออกมามันสนุกแล้วแฟนมวยนี่ตำเลย ใช่

กับมวยที่ตรงนี้แหละครับไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังแน่นอนครับยี่ห้อ
ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ดรทรงชัยรัตนสุบรรณ อืม
ไปบนเวทีครับเหลืออีกหนึ่งนาทียกแรก
แฟนมวยนี่ยืนตรงกันหมดแล้ว
บวกเลยแดงเสียช่วงนิดนึงนะครับ
กฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราช

ชกกับใครนี่ถอยหลังหกล้ม

ประเภทพวกเรื่องร้อนช้า

ถ้ามานิ่งมารอมาอย่างนี้อาจจะเป้าได้ล่อเป้าได้นะ
ดีเซนสมัยใหม่นี่ไม่ต้องเผาหัวถ้าเผาหัวนี่รอนานนะ
สกสุไหยิมโอ้โหเจอแข้งขวา

เขาเรียกว่าต้นเกมนะอ่านใจกันนิดดูเชิงกันหน่อย
อย่าเพิ่งรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็ว
อ้าวกรรมการจากราชดำเนินโปรโมเตอร์ล่ะ วันทรงชัยราชดำเนิน
เป็นที่ยอมรับความเชื่อถือ สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์มีแต่สิ่งดีๆให้กับวงการมวย
เอาละเริ่มแรงแล้วครับเกม ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ ทางฝ่ายแดงกิจทองเล็กตั้งรับครับโอ้โหหวดแข้งขวาคืน
ณะที่โอ้นี่โดนเข้าไปเต็มหลังเลยครับ
ทางด้านยอดขุนทัพนี่ได้เปรียบรูปร่างครับสูงยาวใหญ่กว่าครับ

ในอดีตนี่มีกิจทองคำนะโรงเรียนกีฬาโคราชจะเป็นแชมป์ลุมพินีนะครับ
เดี๋ยวดูรายนี้จะเก่งเหมือนในอดีตหรือเปล่าครับ
ที่น้ำเงินนี่แม่ วันนี้ก็มาเต็มที่เต็มถังครับอะตามต่อยกที่สอง
ยกแรกดูชั้นดูเชิงแล้วยกนี้อาจจะเปิดเกมเล็กๆก่อนเลยนะครับน้ำเงิน
ยอดขุนทัพอาศัยธรรมชาติมวยตัวเองนั้นเป็นมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับ
ถ้าแบบนี้เนี่ย ใหญ่แป๊บเดียวเนี่ย น่ารักมากนะสูงเลย
น้ำหนักนี้ทำไม่ได้แล้ว ร้อยยี่สิบ
อดขุนทัพแล้วชื่อดีด้วยแข้งซ้ายเตะเห็น ไหมเจอหมัดเจอหมัดวงใน ใช่
น้ำเงินในวันนี้ถ้ามีตีนซ้ายตีนหน้ามานี่สวยเลย นี่โอ้แทง แหลมสวยเลย อืม แหมคำ คำแล้วแทง คำแล้วเสียบเลยนะ
ยอดขุนทัพทางมวยมันแทงซ้ายเข้าเลยนะเมื่อกี้

ตอนนี้มาเน้นแข้งซ้ายนะยอดขุนทัพแต่ว่าพื้นเพเขาไม่ใช่มวยแข้งซ้ายนะ

สถานการณ์อย่างนี้ไม่สวยสำหรับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคุณผู้ชม

วงในแย่งเข่าแย่งเข่าอาชีพของ เขาคำ ละแทงคำละเสียบ นี่ ไง
จังหวะ แทงซ้ายมันเข้าด้วย
ท่านผู้ชมเอาละครับเกมขยับเดินค่อยๆขยับเดิน
เป็นฝ่ายเดินไม่วันนี้ไม่ตั้งรับนะ
แข้งขวาสาด เจอขวาโต้คืน
ยึกยักยึกยักยึกยักต่างฝ่ายต่างยึกยึก
ซ้ายคอยยับนี่ยอดขุนทัพ
เจอแข้งขวา เจอแข้งซ้ายสลับ

แล้วที่สำคัญที่สุดวันนี้ตีนซ้ายนี่อันตรายด้วยนะเนี่ย
เข้าไปนี่ดักเลยครับแดงจะออกนี่ออกยากเลย
โดนตีนซ้ายก่อนแล้วยาวกว่าใหญ่กว่าด้วย
ขวาคืนยังไงนี่คืนขวามาเต็มแข้งเลย
การจัดออกมาแต่ละคู่ต้องพิจารณาแบบละเอียด
ไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวัง
จนได้รับรางวัลเห็นไหมสื่อสร้างสรรค์จากการกีฬาต่างๆ

การกีฬามวยรวมไปถึงสื่อสร้างสรรค์ด้วยนะครับ
คุณประเสริฐหอธรรมรัฐนี่เป็นประธาน นั่น

อ่าอ่านี่ต้องต้องพิจารณา
สวยงามเหลือเกินยอดขุนทัพ
วางแผนยากนิดนึงครับแดงวันนี้

พอจะออกขวามโดนโดนซ้ายสวนเลยไง

แล้วมันก็เล็กจริงๆนะวันนี้ ใช่วันนี้เล็กกว่าเห็นเลยนะครับ

ซ้ายออกโอ้โหทำการบ้านมาดีมากเลยน้ำเงิน
ดูปั้มล็อกล็อกล็อกลัด
รัดแล้วต้องตีแต่ว่าในช่วงแรกมวยเข่ายังตีกันยากนะ
ยังแข็งแกร่งทั้งคู่ ยังกดกันไม่ลงหรอก

ต้องดูกันไปนะต้องดูกันไปใครยุบใครเหี่ยว
วันนี้เน้นแข้งซ้ายติดบังเช่นกัน

ครับมวยคู่แรกของเรานี่ผ่านมาครับสองยกโอ้โหทางด้านกิจทองคำนี่ต่อยเข้าไป
ครับ หน้าสะบัดเลย นี่ครับโดนยอดขุนทัพนี่หวดแข้งซ้ายคืนเข้าลำตัว อ่า
ครับวันนี้แฟนมวยไม่ต้องกลัวนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเราให้ดูกันเต็มๆ
สี่คู่เต็มเลยครับ อ่าถ่ายครบสี่คู่นะ
พี่ชัยเห็นมุมน้ำเงินแล้วคิดถึงนักมวยในอดีต
เข่าฟันเหยิน ยอดขุนทัพสิทธิ์ครูพัฒน์ อ่า
อ้าวไม่รู้ว่าจะเก่งเหมือนในอดีตหรือเปล่านะต้องถามพี่ป่าเอ้า
อ่ามาดูสิเก่งหรือไม่เก่งมาถึงตอนนี้ผมว่าเกมสนุกแน่นอนครับ
เดี๋ยวก็รู้ต้องเปิดเกมให้เร็วกว่านี้แล้วกิจทองคำเล็ก
เล็กสมชื่อด้วยวันนี้มาตัวเล็กกว่า
แม่เวลาจะออกตีนนี่โดนน้ำเงินสวนตีนซ้ายมานี่กระเด็นเลยครับ

แข้งซ้ายหน้าของยอด ขุนทัพทำงานได้ดีเหลือเกินนะเนี่ย

พยายามโต้ด้วยขวาวงในวงในลุ้น
ตีกันยากตีลำบากยังแกร่งทั้งคู่
แม่น้ำเงินวันนี้มาแปลกเลยครับมาเล่นจังหวะสอง
ตีนซ้ายอีกแล้ววันนี้ตีนซ้ายนำชัยหรือเปล่า

มันโดนขวางหน้าแล้วโดนดันแทงแบบนี้แก้ยากเลย
ตัวเล็กไม่จะไปโหนจับตีตัวใหญ่ตียาก
แม่นักมวยที่ต่อยไทยรัฐทีวีตรงนี้นี่
มาแต่ละครั้งนี่มันมันจะผิดผิดฟอร์มนี่นะ ดีขึ้นเออ

ธรรมดานี่เดินชนในอย่างเดียวเหมือนมวยไม่มีตานะ ใช่
วันนี้มาเล่นตีนซ้ายมาเล่นฝีมือเลยน่ารักเลยดู
เล่นเอาแดงงงเลยตอนนี้กิจทองคำเล็กยังเข้าไม่ตี
นานๆมีโต้ขวานานๆมีโต้ขวาต้องขยับเปิดเกมแล้วครับมัน
โอ้โหเต็มเต็มลำตัวแข้งซ้ายของยอดขุนทัพ
ไปเอามาแดงนี่ต้องมาลุ้นในแทนแล้วตอนนี้
ต้องมาลุ้นในแล้วน้ำเงินได้ได้ช่วง

เสียงเฮเสียงเฮเริ่มจะมาเสียงเฮเริ่มจะเชียร์
เฮมาแล้วแข้งขวาเข่าขวาตีไปเรื่อยครับ
ตีไปเรื่อยนี่กิจทองคำเล็ก
ตีเอาเหลี่ยมก่อนนะครับตีบิดตีเหลี่ยมตีไปเรื่อยก่อนครับ
กิจทองคำเล็กอยู่นอกไม่ได้ครับวันนี้เกมกลับตลปัดหมดเลย
น้ำเงินมาเล่นฝีมือแดงต้องมาชวนทะเลาะในแทนแล้ว
แทงสวยด้วยดิแทงสวยด้วยดิ
แย่งอาชีพหรือเปล่า
เข่ามันของผมยอดขุนทัพน้ำเงิน
อย่าไปลืมเข่านะน้ำเงินตีนซ้าย โอ้แทง เข้าด้วยแทงขวา มันมันเน้นเลย
แข้งซ้ายใช้กันได้ดีแล้วเข่าซ้ายก็ตีได้ดียอดขุนทัพ
กิจทองคำเล็กต้องพยายามแล้วนะเกมนี่พยายามเบียดสู้ในเลย
สู้ในอย่างเดียวชวนทะเลาะในแล้วตอนนี้
ขวาแลกกับซ้ายเลยครับแทงน้ำเงินแทงซ้ายแดงแทงขวาแทน
เข้าหน้าท้องทั้งคู่นี่ไงลูกบิดเหลี่ยม
จับได้ดีนะคล้องได้ดีเลยคล้องในด้วย แน่นมากด้วย
ตัวเล็กของตัวใหญ่แบบนี้นานเห็นทีนึง
ล็อกในแล้วตีด้วยเข่าขวา แม่แต่ว่าไอ้ยอดยอดขุนทัพมันก็โต้ตลอด
ไม่มียุบอะก็ยังโต้ตลอดนะครับแต่แดงล็อกสวยนะชุดเมื่อกี้
นี่ โอ้ หมัดขวานี่เต็มเต็มเลยเจอหมัดนี้เข้าไปนี่
ขวาตรง โอ้โหเข้าจุดโฟกัสเต็มๆเลย
พลาดเองนะ ลูกนี้ ไม่ใช่คิดว่าจะมาหมัดน่ะ
ใช่ดิพลาดเองไง เจอ ลักต่อยเข้าไป ไม่โอ้ ไม่
ไม่ทันระวังนะเจอขวาเข้าไปเต็ม
เต็มกำลังเฮดีเลยนะ
กำลังเฮดี รับไปชุดใหญ่เลยนะครับ
หมัดนี้ ลักไก่เลยหมัดลักไก่เปรี้ยงเดียว
ไม่คิดว่าจะมีหมัดขวาสวนคืนด้วยสวนคืนเหมือนกัน

หมดยกต้องเปลี่ยนเกมแล้วพี่เลี้ยงเทรนเนอร์ต้องเทรนละ

บวกอย่างเดียวแล้วครับยกต่อไปหมดยกที่สาม
ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วครับสามยกนี่ภาพช้า
ยกที่สามที่ทางกิจทองคำเล็กนี่เร่งเครื่องกันขึ้นมาเดี๋ยว
หัวแข้งขวาครับ โดนทางด้านยอดขุนทัพนี่
คืนขวากลับ นี่มาโดนหมัดนี้ครับโอ้โหสวนเข้าไปคางเต็มๆเลย ครับ
ทางด้านยอดขุนทัพต่อยเข้าไปขวาขวาเต็มกระโดงคางครับ
ส่งกิจทองคำเล็กล่วงไปให้กรรมการนับแปดครับ
มุมแดงนี่พระเอกภูทรนะครับแชมป์ภาคอีสานก็คว้ามาแล้ว
เคยชนะติดต่อกันสิบหกไฟต์ติดครับแม่แต่โดนนับไปแล้วหนึ่งนับแม่
เอายังไงต่อแล้วครับ ท่านผอนพวัฒน์ครับ
แห่งโรงเรียนกีฬาโคราชอัดฉีดหน่อยเร็ว

ห้าหมื่นห้า หมื่น อ้าวแม่เอกถามว่าทำยังไงดีก็ต้องสู้ต่อนะสิ
ยาฉีดมาแล้ว ห้าหมื่นต้องชนะนะหมายถึงต้องชนะนะ
แพ้เอาค่าตัวอย่างเดียวนะ อ่านี่มาเปิดเกม
ต้องแทงสู้แล้วหมัดศอกต้องเอามาช่วยแล้ว
มันต้องเน้นหมัดมันต้องเน้นหมัดนะนะ มันต้องสวนหมัด
โอ้โหเจอแทงขวา
แต่มันเน้นในดิในมันอาชีพของน้ำเงินนะ
แม่ต้นน้ำเงินมาเล่นฝีมือก่อนด้วยนะ
เป็นไปได้นะ แต่น้ำเงินแหมจังหวะแทงแหลมแบบนี้แดง แดงเหนื่อยหน่อย
จังหวะเหวี่ยงหมัดขวาออกมาของแดงนี่ใช้ได้นะครับกิจทองคำเล็ก

เจอซ้ายกันไม่ได้แข้งซ้ายแล้ววงในล็อกไม่อยู่

แม่ยกพี่ป่าถ้ายกสามไม่โดนนับแล้วยกนี้ละมัน
สนุกเลยไอ้ลูกนับนี่ถือว่าเสียสองคะแนน แล้วดูล็อกดิ

ไม่พลาดโอกาสไปโดนนับเสียไปสองคะแนนตรง

แรงขึ้นมาแล้วนี่แทงสู้ในแล้ว

มียามาห้าหมื่นนี่แหละครับ
หมดยกนี้เอาไปอีกเปล่าใหม่เก่าแสนหนึ่งไหม น่าจะเพิ่มน่าจะหมัดขวาหลุดลูกนี้หลุด

สอดในนี่พยายามจะสอดในสู้เลยนะแดงกิ่งทองคำเล็กแทงขวาสู้แล้ว
เอาน้ำเงินแม่ตัวใหญ่โดนกดหัวแบบนี้เสียเชิง

โอ้โหมันเสียโอกาสถ้าไม่เจอนับนี่ เกมน่าจะสนุกนะโอ้โ ห
ยกนี้เฮกันวิกแตกเลย เอาละครับ
ขยับเดินเปิดเกมอย่างเดียว

โต้ตลอดนะครับโต้ตลอดพลิกเหลี่ยม
นี่นี่ความแข็งแกร่งวัดกันแล้วครับคุณผู้ชม
ตื่นเต้นเล้าใจใช้ได้แล้วครับหัวจิตหัวใจใช้ได้นะครับแดง

ถ้ายุบกับตัวใครตัวมันหมดยกที่สี่
ครับ ภาพช้ายกที่สี่ครับ
หลังจากยกที่สามกิจทองคำนี่พลาดโดนหมัดหล่น
ให้กรรมการนับแปดยกสี่นี่เร่งเครื่องครับโอ้โหเสียบเข่าก็ลำตัว
ทางด้านยอดขุนทัพกับโดนเข้าไปโอ้โหตัวงอเลยครับ
โดนไปสามสี่เข่าติดครับ
ยอดขุนทัพมาตีเข่าโต้คืนได้มั่งครับ

ชมยกที่ห้าครับยกตัดสินครับ
พบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
นาทีสุดท้ายท่านผู้ชมครับน้ำเงิน
ยอดขุนทัพสกสุงหายิมกริจทองคำเล็ก

ในช่วงยกสามโดนขวาตรงลักต่อยเข้าไป

ตอนนี้นี่บรรดาพี่น้องแฟนมวยขาใหญ่ๆทั้งนั้น

มีอาการหรือเปล่ามามาเป็นชุดแล้วครับน่าเสียดายจริงๆไปโดนนับซะก่อนนะ เฮ้ยมีเป๋นะ
มีเป๋นะ อันตรายนะ สำเพ็งไหมหรือเปล่าแบบนี้เดี๋ยวรู้เลยอะ ดูดู มีเสียวนะ
พลาดนิดเดียวถ้าโดนนับแปดตัวใครตัวมันเลยนะครับ
ลงไปแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะ

เล่นเต็มที่กิจทองคำขวาตีขวาตีค้ำตีไปเรื่อย
โอ้โหแต่ไอ้เจ้ายอดขุนทัพมันไม่ยอมหยุดไม่ยอมยุบเลยนะ
แสดงว่าซ้อมมาดีด้วยวันนี้โต้บังแล้วโต้บังแล้วโต้ไง
ไม่ตกใจนะ ไม่ตกใจนะน้ำเงิน
แต่แดงนี่เอาแล้วขวามาอีกแล้วคืนแหม
ถ้าวืดลูกนี้ละเฮดังเลยล่ะ
มัดกับศอก เข่าตีเอาเหลี่ยมไว้ก่อนแล้วดันออก
แล้วออกมากับศอกมีไหม ยังต้องพยายามต่อพยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับ
กิจทองคำ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแหละครับ
แต่วันนี้มันจะสำเร็จหรือเปล่า นั่นแหละสิ
มันพยายามเต็มที่แล้วหมัดขวาต่อมาเจอซ้ายเมาเหมือนกันเมาเหมือนกันนะ
มึนมึนมึนแล้วขวาตีซ้ายตี
แดงบอกขอเป็นยกสี่ได้ไหมเนี่ย แต่ว่ามันโต้ตลอดนี่สิ
ตรงเนี้ยไอ้เจ้ายอดขุนทัพ ถ้าไม่โต้ละเฮดังอันนี้ยังมีโต้อยู่
เรื่องเลยเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยซ้ายเตะเจอหมัดเจอหมัด
ย้ำคำแล้วแทงไปเลยดันขวาแทงขวาตี
อ้าวค้ำยันไปเรื่อยไม่ไม่หยุดมันไม่ หยุดไม่หยุด
ที่มุมแดงบอกยังเหลือหมัดต้องต่อยอย่างเดียวแล้ว
ต่อยให้ได้ โอ้โหแทงลูกนี้คืนหมดเลยทั้งต้นทั้งดอกเลย
โดนไปหนึ่งนับตรงนี้ปัญหามันเลยเกิดเลย
ทำไมโดนนับแล้วโอ้โหมันกว่านี้อีกเยอะ

เพราะมวยสมัยนี้นับเนี่ยถือว่าเสียสองคะแนนนะ โอ้เสียหายอะ
จะไล่มันทีลำบากก็ลำบากเหมือนกันนะปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
แล้วมันมาเนี่ยมันโดนเยอะมันโดนนะแต่มันไม่ยุบไม่ไม่หมดเลยนะไอ้เจ้ายอดขุนทัพ
มาดีด้วยแล้วต้นไม่ได้ชนเข่าด้วยนะครับต้นนี่มาออกตีนก่อนเลยครับ
ได้จังหวะหลังจากที่ ได้นับแปดไปในยกที่สามยกที่สี่แดงมาเฮอีกนิดนึง
เสียโอกาสไปนิดนึงโดนนับ เสียดายเสียดาย
กิจทองคำเล็ก โรงเรียนกีฬาโคราช อ่า วันนี้ชกน่ารักนะ ใช้ได้เลยแล้วครับ
ไปพลาดนิดเดียว แต่ลูกนั้นมันโดนจังๆเลยนะ โดนเต็มๆ เออเต็ม
ช่วงปลายยก โดนแล้วตาลอยด้วยไง
น้ำเงินยอดขุนทัพสกสุงหายิม
ชนะคะแนนกริบทองคำเล็กโรงเรียนโครา

คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ